เคมีเคใจคู่ใหม่กันบ้างดีกว่า
คู่นี้ค่ะไบร์ทวัชิราวิทย์แล้วก็เบลล่ารานี
ไงคือคู่นี้เขาโคจรมาเจอกันในหนังเรื่อง
ลุ้นรักป่วนกวนแฟนเก่า

ลงจอให้ได้ชมกันไปแล้วล่ะกระแสตอบรับดีมากคุณ ค่ะ
มันลงตัวแล้วแบบธรรมชาติมากช็อตจิ้นแล้วก็ฉากฟินเนี่ยมันมีเยอะมากให้ได้เคลิ้มกันค่ะ
แต่แฟนได้ชมแล้วซัพพอร์ตสุดใจขาดดิ้นเลยค่ะ

ดีใจดี
ก็อาจจะเป็นที่เราแบบคุยเล่นกันจริงเราอยู่ในกองเราเราแบบว่า
คลิกอยู่ด้วยกันได้มีความสุขจริงๆมันก็เลยทำให้เหมือนเคมีที่ออกไปในหนังมันก็

ดีอะ เต้น เต้นเต้น ทำได้เห็นไหมดูดิ เราเต้นมาสองวัน ใช่ ครับ

แต่ถ้ามีภาคสองแล้วแล้วก็ ไม่แน่
รอดูแล้วกันไบร์ทอาจจะเอวพริ้วกว่านี้อีกนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะต้องขอแสดงความดีกับไบร์ทด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นนุ่มฮอตแล้วก็ฮอตขึ้นไปอีก
เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยไบร์ทเขาบินไปทั่วเอเชียเลยไปทัวร์เลยนะ
เดินสายรับรางวัลใหญ่แบบมาราทอนเลยคุณผู้ชม
ภายในอาทิตย์เดียวฟังดีไม่รู้เอาแรงจากไหน

แบบนี้ไม่เรียกว่านุ่มฮอตยังไงไหวคุณ
แล้วในการไปรับรางวัลอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
นักฟุตบอลในดวงใจงานนี้เจ้าตัวก็เลยถือโอกาสบอกความในใจต่อหน้าด้วยค่ะ

ไม่แต่เราเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันเป็นงานงานมันเป็นมันมีความเป็น formal มากๆ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบเหมือนมีมารยาทกับเขาอะไรอย่างนี้
จะปริ้นรูปผมกับพี่เบคติดไว้ที่ฝาบ้าน

แมนยูช่วงนี้ไม่ได้เลยว่ะพี่

แต่แบบใจเย็นทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น

เจอกันแล้วเจอไอดอลในดวงใจอีกนะคะ
ถือว่าเป็นการเดินสายรับรางวัลที่มีกำไรกลับมาติดใจติดบ้าน
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือถ่ายกับตัวจริงใช่ไหม?

เมื่อคืนแมนยูแพ้นิวคาเซิลไปนะคะ
อย่าไปขยี้แจ๊กกะลีน